ดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นนะครับที่ ห้องพักแห่งหนึ่ง
ย่านซอยผลโยธินห้าสิบสองนะครับอ่าภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เป็นหลักฐานแล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้าย
อ่าก็คือภาพที่หญิงวัยเจ็ดสิบปีคนหนึ่งที่มีอาชีพอ่า
ค้าส่งเสื้อผ้าอยู่ย่านสะพานใหม่นะครับ

เป็นชายหนุ่มอายุประมาณ๓๐

มาประกอบอาชีพทำมาหากินในเมืองไทย

ห้องพักตรงนี้เนี่ยเราไว้นะ

ในฐานะคนจีนด้วยกันนะครับ

แล้วก็ฆ่าเขาชิงทรัพย์สินไป อืม หนีไปนู่นอะเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ใช่บอกว่าตั้งใจ
จะหนีออกนอกประเทศคือไปทางทะเลตั้งใจจะหนีไปเลย ครับอืมแม่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
เมื่อวันอาทิตย์นะครับ

นี่ก็หนีไปนู่นเลยนะฮะเกาะสมุยเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อว่านางสาวอารยาทรัพย์สวรรค์อายุเจ็ดสิบปี
เสียชีวิตในห้องพัก ย่านซอยผลโยธินห้าสิบ
ตำรวจสอนอบางเขนก็ไปรับตัวมานะครับ
หลังจากที่ตำรวจที่เกาะสมุยสุราธานีเขาควบคุมตัวได้
ผู้ต้องหาชื่อนายอูจัวหมิงอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ทราบชื่อกันคือนายซูมิงนะครับ
แต่ตามเอกสารเลยเนี่ยคือนายอูจัวหมิงนะครับ
วันนี้ตำรวจนะครับได้คุมตัวผู้ต้องหาไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
นายอูจัวหมิงก็ได้จำลองเหตุการณ์และเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุนั้นเขาได้นัด ให้ผู้ตายมาที่ห้องพัก
ที่เขามาขอพักอาศัยอยู่อ้างว่าไฟฟ้าขัดข้อง
กระทั่งผู้ตายเดินทางมาเขาก็เลยขอยืมเงินหนึ่งแสนบาท
ก่อนหน้านี้ยังติดหนี้เขาอยู่นะ
เอาไปกดห้าครั้งครั้งละแปดหมื่น ค่ะ
แล้วหายไปกลับจีนไปเลยสองปีแล้วนะคะ แล้วติดต่อกลับมาบอกว่า ถูกต้อง
เงินนะแสนสองที่ยืมไว้ก่อนหน้านี้ครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาคืนเงิน
อ่าก็เลยอนุญาตให้กลับมาอีกทีนึงไงก็ให้มาพักที่ห้องเดิมเหมือนกับที่
เคยมาเวลามาเมืองไทยแต่ว่าทางผู้ตายเขาก็บอกลูกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ได้เงินก่อนแล้วค่อยแจ้งตำรวจ
แต่คราวนี้หลอกเข้ามาที่ห้องนะครับบอกว่าไฟขัดข้อง
พอมาถึงก็ขอยืมเงินอีกหนึ่งแสนบาทผู้ตายไม่ให้
เนื่องจากของเก่าที่ยืมไปแสนสองเนี่ยยังไม่ได้คืน
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นในห้องก่อนที่นายอูจัวหมิงบอกว่า
จะใช้มือบีบคอผู้ตายจนแน่นิ่งซึ่งตอนนั้นผู้ต้องหาอ้างว่าไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือยัง
เขารู้แค่ว่าแน่นิ่งไปแล้วก็ปลดเอาสร้อยคอทองคำกับทรัพย์สินมีค่าในตัวผู้ตาย
แล้วก็หลบหนีไป หลังจากการทำแผนชี้จุดนะครับ
นายอูจัวหมิง ได้บอกกับตำรวจว่าขอทำการ กราบขอขมาแล้วก็กล่าวขอขมา
โดยกล่าวสั้นนะฮะบอกว่าขอโทษนะครับ
ขณะที่นายวีรวิทย์เชื้อสุขสารทองลูกชายของผู้ตายนะครับ
บอกว่าพ่อของนายอูจัวหมิงรู้จักกับแม่ของตัวเองมีความสนิทสนมกันเป็นญาติห่างกัน
ที่บ้านจะปลูกฝังกันมาตลอดว่าหากมีคนเชื้อชาติเดียวกันมาจากจีนเดินทางมาไทยเนี่ย
ให้มาหาที่นี่แล้วเดี๋ยวจะดูแลช่วยเหลือกัน
ยอมรับว่าตอนนี้ยังโกรธแค้นในอูจัวหมิงอยู่เพราะที่ผ่านมา
ครอบครัวของเขาให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องที่พัก
แต่ในอูจัวหมิงกลับมาก่อเหตุฆ่าแม่ของเขาอย่างเลือดเย็น
ช่วงหนึ่งถึงสองวันก่อนเกิดเหตุในอูจัวหมิงมาพักที่ห้องเกิดเหตุ
เขาก็ได้แล้วก็ได้โทรศัพท์มาหาแม่อ้างว่าที่ห้องไฟดับให้มาดู
ตอนนั้นทุกคนห้ามแม่ไว้เพราะว่าครั้งแรกเลยเนี่ยนายอูจัวหมิงโทรมาเนี่ย
จะให้แม่ไปหาที่ห้องเนี่ยคือสองทุ่ม ค่ำแล้วมืดแล้ว
ส่วนการทำแผนในวันนี้ ตั้งใจมาดูโฉมหน้ามาดูแววตาผู้ต้องหา
ว่าจะสำนึกหรือไม่ส่วนตัวมองว่านายอูจัวหมิงต้องเตรียมการมาเป็นอย่างดี
เพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
คือเมืองจีนเขาหยุดกันหลายวันของเราอาจจะผ่านพ้นมาแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ที่จีนยังหยุดอยู่ช่วงเทศกาลตรุษจีน
ปกติคนจีนตรุษจีนต้องอยู่บ้านตัวเองอยู่กับครอบครัว
แต่ทำไมนายอู๋จัวหมิงเลือกอยู่ที่ประเทศไทย
แล้วก็พยายามที่จะติดต่อที่จะให้แม่ของเขาเนี่ยไปที่ห้องให้ได้
มันว่าตั้งใจเตรียมตัวเตรียมการมาก่อเหตุ
ถูกต้อง เลยอยากวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ลงโทษขั้นสูงสุด
แม้ผู้ต้องหาจะกราบขอเข้ามาแม่ในจุดที่ลงมือฆ่า
แต่เชื่อว่าผู้ต้องหาไม่ได้สำนึก
พ้นโทษออกมาอาจจะมาก่อเหตุแบบนี้อีก
เขาเขาคิดมาก่อนแล้วแน่นอนครับบอกเลยว่ามาครั้งนี้
มาครั้งนี้เพื่อเพื่อไต่ตองเพราะว่าวันตรุษจีนเนี่ย
คือปีใหม่จีนแต่เขากลับอยู่ประเทศไทย

ก็เคยช่วยเหลือเพราะว่าทางพ่อเขาน่าจะรู้จักกับทางคุณแม่ผม
ครับ คุณแม่เคยเล่าให้ฟังไหมคะ ก็เคยเล่าให้ฟังเมื่อนานมาแล้วครับ
เอาที่ทราบก็คือหนึ่งครั้งเมื่อสองปีก่อนที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ที่เขายืมเงินไปแต่งงานที่ต่างประเทศนะครับ
แล้วก็มีการขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ไป
กดเงินนะครับ ประมาณสี่แสนนะครับ

เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดให้อภัยไป

เขายังก็เนรคุณแล้วกัน

วันนี้ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีแล้วก็ทำแผนนะครับ

ภูมิกับการสอนอบังเขนบอกว่า
นายอูชัวหมิงสารภาพว่าลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
หลังก่อเหตุหลบหนีไปกบดานที่เกาะสมุยสุราชธานี
โดยตั้งใจจะหนีออกนอกประเทศใช้เส้นทางทะเล
เนื่องจากมีคนรู้จักในพื้นที่ที่มีความชำนาญในเส้นทางจะพาหลบหนี
ส่วนเชือกที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่นายอูจัวหมิงเห็นว่าเดินถือออกจากห้องแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เนี่ยครับ
นี่เห็นไหม คือผู้ต้องหาบอกว่าไม่ใช่เชือกนะ แต่เป็นสายไฟที่ไปซื้อเอามา
เพื่อจะมาซ่อมไฟในห้องที่เสีย ส่วนการก่อเหตุก็ยืนยันว่า
ไม่ได้เตรียมการมาไฟมันเสียจริงเนี่ยเขาซื้อสายไฟมาจะมาซ่อมไฟ
แล้วก็แจ้งผู้ตายมาแต่ผู้ตายมาถึงเนี่ยเขายืมเงินแล้วไม่ให้ เขา เลยบันดาลโทสะแล้วก็ฆ่า ค่ะ แสนบาทผู้ตายบอกว่าไม่ให้ของเก่ายังไม่ใช้เลยอะไรเงี้ยนะครับของเก่ายังไม่คืนเลยก็ก็เลยมีการ สู้กัน สู้กันแย่งกันแล้วก็เขาก็ใช้มือบีบคอ ผู้ตายจนเสียชีวิตครับในภาพในวงจรปิดเราเห็นเหมือนเชือกแต่จริงๆเป็นสายไฟซึ่งเขาเขาซื้อมาเพื่อเหมือนกับไฟมันดับ
คือเขามาอยู่แล้วอันก่อนนะครับว่าไฟมันดับแต่เขาก็ซื้อสายไฟมาที่จะเปลี่ยนมันไม่ใช่เชือกครับ แล้วก็ก็คงอยู่อยู่ที่เดิม คดีนี้พนักงานสอบสวนสนบางเขนบอกว่าจะคัดค้านการประกันตัวในอูจูหมิงนะครับเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันมีอัตราโทษสูง
แล้วก็เพื่อให้ทางครอบครัวของผู้ตายสบายใจด้วย ตอนนี้แจ้งไว้สองข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหารักทรัพย์จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกานะฮะ